ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องคือเป็นนาทีชีวิตกันก่อนนะคะ
ต้องบอกว่าพ่อหนุ่มคนนี้อายุสิบเก้าปีรอดตายอย่างหุดหวิดเลยนะคะ
คือเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบนสะพานตากศิลป์
แล้วปรากฏว่าไปชนเข้ากับบารีเออร์
ร่างเนี่ยคุณผู้ชม หล่นไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่เคราะห์ดีมากนี่คุณผู้ชมดูคลิปพร้อมกันเลยนะฮะ
แต่เคราะห์ดีมากค่ะเพราะว่าคนขับเรือของกรมเจ้าท่าเนี่ย
ไปช่วยชีวิตมาได้นะคะช่วยชีวิตมาได้รอดมาอย่างหุดหวิดเลย
คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วก็ตั้งสตินะคะว่าขับรถขับราก็อย่าประมาทนะคะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เองค่ะ
ล่าสุดมีอีกคลิปหนึ่งออกมาจากโลกออนไลน์นะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์หลังจากที่คนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้แหละ
เนี่ยคุณผู้ชมตกลงไปในน้ำทั้งที่ยังสวมหมวกกันน็อกอยู่เลยค่ะ
คือเขาในสภาพตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอ่อนเปลี้ยเพียแรงเลยนะคะ
ปรากฏว่าจังหวะที่เขาลงไปในน้ำแล้วเนี่ย
มีคนขับเรือค่ะเข้าไปช่วยเหลือโดยการโยนห่วงยางแล้วก็เชือก
ให้คนที่ไปประสบเหตุคือรถมอเตอร์ไซค์ตกลงไป
คือตัวเขาเองตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาให้จับเอาไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
จับเอาไว้แล้วก็ค่อยนะคะเนี่ยเดี๋ยวดูคลิปพร้อมกันเลยนะ
ค่อยดึงตัวเขาขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามบอกตลอดแล้วค่ะบอกว่าไม่ต้องตกใจนะ
จับห่วงยางเอาไว้แล้วก็จับมือของเขา
ก็คือจับมือของเจ้าหน้าที่เนี่ยให้แน่น ลากไปจนถึงท่าเรือค่ะ
คุณผู้ชมทำแบบนี้นะคะลากไปตามเรือ
ลากไปจนถึงท่าเรือสุดท้ายก็สามารถนำขึ้นฝั่งมาได้นะคะ
แต่ก็ต้องรีบนำตัวคนที่ประสบเหตุ ไปส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าตอนนั้นอาการคือก็อ่อนแรงมากแล้วนะคะ

อีกหนึ่งคลิปนาทีชีวิตช่วยเหลือหนุ่ม สิบเก้า
ขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักชนขอบสะพาน
ร่วงตกลงแม่น้ำเจ้าพระยาสาธรณ์
คือสะพานสาธรณ์ก็คือสะพานตากศิลป์นั่นเองนะคะ
เรือโรงแรมเรือหางยาวช่วยได้ทันตัวส่งโรงพยาบาล
ถามว่าคนเจ็บคือใคร
คนเจ็บก็คือนายสิทธิพรสุขน้อยอายุสิบเก้าปี
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศสินค่ะ

ก็ไม่เสมอไปนะคะว่าเราจะเคราะห์ดีแบบนี้นะคะ
หลายครั้งที่มีคนตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศเนี่ย

เพราะฉะนั้นก็ขับรถขับราไม่ต้องไวอะค่ะ

โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์หรือว่ารถบิ๊กไบท์นะคะ
ช่วงนี้จะเห็นว่าโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวขับกันฟึบเลย